ตกอกตกใจกันที่ว่ามีแก๊งลักเด็กรถตู้อะไรมันมาอีกแล้ว
แล้วทำไมมันมาโอ้โหปฐุมธานี
เด็กกลัวพ่อกลัวแม่ตีออกไปซื้อของแล้วไปนานก็เลยกุเรื่องขึ้น
แต่ว่าเราไปย้อนดูกันก่อนคุณพ่อคุณแม่ต้องดูด้วยนะฮะ
เมื่อเวลาเกือบสักสองทุ่มของหกมกราคมนะครับ
มีผู้ปกครองเข้าแจ้งความกับตำรวจสพประตูน้ำพระอินทร์นะฮะ
จังหวัดปฐุมธานีว่าลูกของพวกเขาเนี่ยก็คือเด็กชาย
อายุเจ็ดขวบกับสิบขวบเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ
ถูกลักพาตัวไปจากซอยรังสิตนครนายกสามสิบ

เอาไปทิ้งไว้ที่บ้านร้างภายในซอยรังสิตนครนายก๓๔

ขณะนี้เนี่ยนะฮะเจอตัวเด็กแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอยากให้ตำรวจเนี่ย
ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
แม่ของเด็กชายวัยเจ็ดขวบเล่าก่อนบอกว่า
บ่ายสามโมงลูกชายกับเพื่อนข้างบ้านสิบขวบเนี่ยนะฮะ
เดินไปซื้อขนมที่ร้านครับห่างจากบ้านไปประมาณแปดสิบเมตรเท่านั้นเอง
ไปครึ่งชั่วโมงแล้วเอ๊ะทำไมเด็กยังไม่กลับมา
เธอจึงเดินตามหาแล้วก็ให้ประธานชุมชนเนี่ย
ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงตามหาตอนนั้นไม่มีวี่แววครับ
ใจไม่ค่อยดีแล้วแม่นะครับกระทั่งเวลาประมาณห้าโมงเย็นครับ
พ่อของเด็กชายสิบขวบเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไป
แล้วไปเจอลูกของตัวเองเนี่ยนะฮะ อยู่ที่บ้านร้าง ซอยช้างทอง
ซึ่งก็อยู่ใกล้กันนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะบ้านร้างหลังนี้
ตอนนั้นพ่อของเด็กชายสิบขวบเล่าบอกว่า
ระหว่างขี่รถผ่านบ้านร้างนะท้ายที่ ท้ายซอยเนี่ยเห็นลูกชายโผล่หน้าออกมาชั้นสอง ค่ะ
ก็ถามเอ้า เอ็งมาทำอะไรที่นี่นะมาเล่นอะไรตรงนี้
ลูกตอบกลับมาบอกว่าไม่ได้มาเล่นพ่อมีคนพามาไว้
เอาล่ะสินะครับต่อมาเด็กชายสองคนฮะ
พาผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบไปกับตำรวจด้วย
ชี้จุดที่อ้างว่าถูกคนร้ายอุ้มขึ้นรถแล้วก็เล่าว่า
ตอนเดินไปปากซอยจะไปซื้อขนมจู่ก็มีผู้ชายสามคนนะ
แต่งกายชุดสีดำสวมหมวกกันน็อกลายดำแดงนะครับ
ล็อกตัวขึ้นรถตู้ไปแล้วก็ใช้ผ้าคลุมหัว
ขู่ห้ามส่งเสียงไม่งั้นจะฆ่าให้ตาย
จากนั้นก็จะพาไปตึกร้างให้ขึ้นไปชั้นสองห้ามไปไหนนะ
เดี๋ยวจะกลับมารับไปที่อื่นต่อเด็กเด็กเล่าเป็นตุเป็นตะเลยครับ
คุณผู้ชมครับกระทั่งบอกว่าคนร้ายทั้งสามคนเนี่ยขับรถออกไปนะ
พวกผมก็เลยลงมาด้านล่างนะครับแล้วจะข้ามไปบ้านอีกหลังหนึ่ง
ไปซ่อนตัวบนชั้นสองจังหวะนั้นได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์
ก็เลยลุกขึ้นดูอ้าวพ่อนี่นะครับจึงรีบลงมาหาพ่อ
นี่แหละครับเรื่องราวที่น้องแต่งขึ้นนะฮะคือตอนนั้น
ตำรวจเขาก็ฟังมาถึงจุดนี้ตำรวจนะคือคนเป็นพ่อเป็นแม่
ก็ตกตกใจแหละแต่ตำรวจเขาเอ๊ะ เอ๊ะทำไมคนร้ายทิ้งไว้
โดยไม่มีคนเฝ้านะครับอุปกรณ์พวกเชือกหรือผ้าคลุมเนี่ย
ก็ยังหาไม่เจอนะครับและที่สำคัญนะถ้าจะลักพาตัวเด็กจริง
ทำไมคนร้ายพาไปซ่อนไว้ใกล้ นะขนาดนี้นะครับตำรวจจึงเค้น
เค้นเด็กกลัวแล้วคราวนี้ยอมรับสารภาพอ๋อแต่งเรื่องครับ
กลัวจะโดนพ่อแม่ตีผมออกมาเล่นกันเกินเวลานะครับ
ก็นี่นะฮะทำให้ก็พ่อแม่ตำรวจก็ดุด่าว่ากล่าวไปแหละ
ตักเตือนผู้ปกครองก็บอกว่าตอนแรกอย่างที่ผมบอกอะ
คือด้วยความเป็นลูกมาเล่าแบบนี้ก็ตกใจครับ
แต่สุดท้ายก็มันกลับตลปัดแบบนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปอบรมตักเตือนลูกนะ
มีอะไรอย่าโกหกพูดความจริงตรงไปตรงมานะครับ